เอาละครับคุณผู้ชมมาดูคุณลุงชิด
อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
คุณลุงชิดนะไปไหนมาไหนสวมเสื้อเกราะตลอดเวลา

ไปดูดีกว่าว่าลุงชิดสวมอะไรอยู่ฮะ
นี่แหละครับคุณลุงชิดนะครับ
เป็นเจ้าของไอเดียเก๋ไก่
เป็นชาวสวนตำบลนาเขียนอำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ว่างจากงานหลักก็คือการเก็บกะลามะพร้าว
นำมารีไซเคิลด้วยการประดิษฐ์เป็นเสื้อกรอก

ส่วนกะลามะพร้าวทั้งหลายไม่ได้หามาจากไหน

แค่เก็บจากที่ชาวบ้านทิ้งไว้

ก่อนตัดกะลาเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ
แล้วขัดถูให้เงาแวววับ
เงาแวววับแล้วก็เอามาเนี่ยเอามาผูกเอามาสารกันแบบนี้

เจาะรูใส่ห่วงร้อยให้กระหลาดติดกัน

เป็นรูปร่างของเสื้อเกราะแปลกตาไม่เหมือนใคร

ใส่เสื้อกั๊กเท่นะครับ
จากทำเสื้อเกราะกะลาแล้วลุงชิดยังสวมใส่เองด้วย
ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนก็สวมใส่เสื้อเกราะไปด้วยตลอดเวลา
จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของคุณลุงไปซะแล้ว
ใครพบเห็นแม้แค่เห็นแค่ปลายเสื้อ

ปลายเสื้อเกาะกราก็เห็นเลยว่าเป็นคุณลุงชิดนั่นเอง

บางคนก็ขอเซลฟี่อย่างที่เห็นนะครับ
ขณะที่ผู้สนใจพยายามติดต่อขอซื้อเสื้อเกราะกะลาของคุณลุง
ลุงลุงขอซื้อเหอะเก๋ดีเท่ดีผมอยากได้ห้าร้อยบาทได้ไหม
โดยบอกว่าจะเอาไปโชว์ที่ร้านและจะไปเป็นต้นแบบด้วย
แต่เงินไม่สามารถซื้อเสื้อลุงชิดได้
ลุงชิดบอกว่าไม่อยากขายเพราะตั้งใจจะเก็บไว้เองนะครับ
ถือว่าเป็นเสื้อเกราะกะลาตัวเดียวที่มีในจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็คุณลุงเป็นผู้ที่โอ้โหกว่าจะผ่ากว่าจะเฉือน
กว่าจะขัดเงากว่าจะมาร้อยกว่าจะมาสารเป็นเสื้อแบบนี้
แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวท่านเองก็เลยเท่อยู่คนเดียว